ในวันนี้ครับนายศรีสุวรรณจันยาซึ่งเป็นเลขาธิการของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ได้ไปร้องต่อคณะกรรมการปปชนะครับขอให้ตรวจสอบพลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมพวก
ในกรณีที่กองทัพภาคที่ สาม เอื้อประโยชน์ให้ห้างหุ้นส่วนของบุตรชายพลเอกปรีชา
เป็นคู่สัญญารับเหมาก่อสร้างหน่วยงานในกองทัพภาคที่ สาม
นอกจากพลเอกปรีชาแล้วก็ยังขอให้ตรวจสอบพลโทสาธิตพิธรัตน์อดีตแม่ทัพภาคที่
พลโทสมศักดิ์นินบันเจิดกุลแม่ทัพภาคที่ สาม และพวก
ที่มีนายปฐมพลจันโอชาบุตรชายพลเอกปรีชาเป็นเจ้าของ
ได้เป็นคู่สัญญารับเหมาก่อสร้างหน่วยงานในกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า
อย่างน้อย เจ็ด โครงการวงเงิน เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
หน่วยงานอื่นในจังหวัดพิศนุโลกอีกหลายโครงการ
งบประมาณ ห้าสิบแปด ล้านบาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
ทั้งที่ห้างหุ้นส่วนดังกล่าวมีทุนจดทะเบียนเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
อีกทั้งยังไม่มีประสบการณ์และผลงานที่เป็นรูปธรรมเพียงพอ
ที่จะสามารถสร้างความมั่นใจว่า
จะสามารถเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐได้
จึงเห็นว่าพฤติกรรมนี้เข้าข่ายใช้อำนาจ
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด
เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ